หายใจเข้าลึกๆนะคุณผู้ชมนะ
ม็อบลุกฮือนัดชุมนุมจุดพลุเผาลงศพ

ถ้าติดตามข่าวการเมืองเนี่ยเดี๋ยวจะมีช่วงต้น

ฉะนั้นคอการเมืองหรือใครอยากจะติดตามสถานการณ์เมื่อวันนี้

อะไรมันจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยเนี่ย
ดูยาวดูจนจบรายการเลย
หรือว่าสนับสนุนพักก้าวไกล
เมื่อวานนี้เขาไปรวมตัวกันที่ตรงนี้
เป็นสัญลักษณ์มีปัญหาเรื่องการเมืองต้องไปตรงนี้
อนุสาวรีประชาธิปไตยนะครับ

ชาปนกิจสวเผาดอกไม้จันทร์แล้วจุดพลุ
จะกดดันให้สวลาออกเลยต้องลาออกเลย
แล้วเรียกร้องนะครับให้พักร่วมรัฐบาลแปดพัก
จับกันให้เหนียวให้แน่นเหมือนที่สัญญากันเอาไว้นะ

ไปดูครับที่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับ
สนับสนุนนายพิธาฮะนายพิธาและพักเก้าไกร
จัดกิจกรรม สิบเก้า กรกฎาคม วันชาปนกิจสว.
คือพวกเขาไม่พอใจครับไม่พอใจการทำหน้าที่
ของสมาชิกวุฒิสภาที่ไม่เคารพเสียงของประชาชน
มีการทักเวทีประสัยเอาผ้าขาวมาเขียน
ระบุข้อความบอกว่านายกพิธาฉันธามติประชาชน
ซึ่งการชุมนุมครั้งนี้มีแก่นำแล้วก็สอสอพักก้าวไกลนะครับ
อย่างคุณไอติมพลิตวัชลสินนายรังสิมันโรม
นะครับคุณเจี๊ยบอมรัตน์โชคประมิตกุลนะครับก็มาสังเกตการณ์ด้วย
ทีมข่าวได้คุยกับคุณเจี๊ยบอมรัฐ
ท่านเป็นกรรมการบริหารพักก้าวไกล
ระบุว่าเพิ่งจะแยกกับคุณพิธาเมื่อกี้เนี่ย
ก่อนจะมาเนี่ยมาตรงเนี้ยโอ้โหคุณเจี๊ยบบอกว่า
คุณพิธานี่ภาวะผู้นำสูงมากในสถานการณ์คับขันบีบหัวใจขนาดนี้
คุณพิทายังให้กำลังใจกับลูกพักแล้วก็ฝากมาให้กำลังใจผู้ชุมนุมด้วย
วันนี้ถือว่าคุณพิธาไม่ได้แพ้นะครับคุณเจี๊ยบอมรัตน์บอกแบบนั้น
มาดูบนเวที อานนท์นำพาหนึ่งในแกนนำปราศัยบนเวทีช่วงหนึ่งระบุว่า
เรากำลังถูกผลักและถูกให้ต่อสู้เผชิญหน้ากับกลุ่มคนที่ครองอำนาจในประเทศนี้
เขาเหยียบเราให้จมดินแต่เราคือเมล็ดพืชยิ่งเหยียบยิ่งงอกงาม
มาวันนี้ก้าวไกลมี สิบสี่ ล้านเสียงอีก สี่ ปี ยี่สิบ ล้านเสียงแน่นอน
วันนี้ทำลายพิธาได้อีกสี่ปีเจอรังสิมันโรมแน่
ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ากรุงโรมไม่ ได้สร้างเสร็จแค่ วันเดียว ของการประชุม ใน การที่ จะต้องเลือก
และฝากไปยังพักเพื่อไทยให้ตั้งมั่นอย่าทรยศประชาชน
หาก จะต้อง พลิกขั้ว ไปจับมือกับพรรค อื่น ที่ต่างจากขั้วเดิมครับข้อบังคับข้อที่ห้า นะครับ มี อำนาจ
ผมไม่ได้พูดทั้งหมดนี้อานนท์นำพาพูดบนเวที
จากนั้นตัวแทนผู้ชุมนุมได้อ่านแถลงการจุดยืนสามข้อ
สมาชิกวุฒิสภาไม่เคารพเสียงประชาชนต้องลาออกจากตำแหน่งโดยทันที
แปดพรรคร่วมที่จะจัดตั้งรัฐบาลต้องจับมือกันไว้ด้วยความหนักแน่นเป็นปึกแผ่นอันเดียวกัน
ทั้งแปดพรรค ต้องรักษาสัจจะที่ให้ไว้กับประชาชนไม่ลดระดับนโยบายใดนโยบายหนึ่ง
จากนั้นก็เข้าสู่ไฮไลท์ของกิจกรรมที่ผมว่าพิธีชาปนกิจสวและสารรัฐธรรมนูล
โดยแกนนำเนี่ยนะครับ เตรียมโลงศพมา เตรียมโลงศพมานะครับ เหมือนคุณไปงานศพเลย
ไปที่วัดเลยให้ประชาชนมาวางดอกไม้จันทร์จากนั้นผู้ชุมนุมก็นำรูปสวพิมพ์ลงในกระดาษ
ขยำขยำขยำแล้วก็โยนเข้าไปในโรงศพแล้วก็จุดไฟนะครับมีองค์การสาบแช่งด้วยนะ
จากนั้นนะครับก็มีการยิงพลุไฟขึ้นเหนืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับ

ขอส่งเสียงโหร้อง

โอม โอม

เอาละครับตบมือให้กับพี่สมยศด้วยครับ
พี่น้องครับไม่ต้องตกใจนะครับ

หนึ่งเริ่มต้นแล้ว นี่เป็นผู้สัญญาณการเริ่มต่อสู้ของพี่น้องประชาชนฝ่ายประชาธิปไตย
นี่แหละครับเขาพูดไปแล้วเมื่อกี้
บอกนี่คือการจุดพลุเริ่มสัญญาณการต่อสู้ของประชาชน

อันนี้ผู้ชุมนุมเขาบอกแล้วก็จะไม่ลดเพดานด้วย

ได้เชิญชวนให้ประชาชนร่วมกิจกรรม
สวมเสื้อดำไว้อะไรให้กับอำนาจอธิปไตย

แล้วก็ยุติการชุมนุมแยกย้ายกันกลับบ้าน
ไม่มีความรุนแรงใดเกิดขึ้นครับคุณผู้ชมครับ